จับตาดูเขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นอีเวนต์ใหญ่ทางการเมือง

และที่สำคัญวันนี้นะฮะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ถือเลิกดีเดย์เตรียมขึ้นเวทีใหญ่
เพื่อเปิดตัวเป็นสมาชิกพักอะไรฮะ
รทสช รวมไทยสร้างชาติ
เมื่อเช้านี้นักข่าวก็ต้องติดตามภารกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันก่อนนะครับ
เย็นถึงจะเป็นอีเวนต์ทางการเมือง
เช้านี้ท่านเป็นประธานในพิธีมอบตราสัญลักษณ์เมืองอาชียะประเทศไทยประจำปี หกห้า ณ ตึกภักดีบดิ
ธรรมเนียบรัฐบาลนักข่าวก็รออยู่ข้างนอก
รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอพิธีการจะเสร็จหรือยัง

นายกรัฐมนตรีก็เดินลงมา จากตึกภักดี บดินทร์ นัก มัน ต้องทำแบบ นี้นะ ค่ะ

ตื่นเต้นไหมกับการแถลงข่าวเปิดตัว
พักรวมไทยสร้างชาติจะจัดเย็นนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติ

คุณผู้ชมไปดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะ

เหลือบมองปลายตานิดนึงแล้วก็ยกมือขึ้นมา
ยกมือขึ้นมายกมือขวาเหมือนเอ๊ะบ๊ายบาย

แค่นี้นะฮะดังนั้นนักข่าวสายการเมืองเมื่อเช้า
ก็เลยยังไม่ได้คุยกับนายกรัฐมนตรีนะครับ
ส่วนไฮไลท์ของงานในวันนี้นะฮะก็แน่นอน
โมงตรงที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาจะขึ้นเวที
เพื่อกล่าวถึงมิชชั่นแล้วก็ทิศทางก้าวต่อไป

และเวลาหกโมงสามสิบนาทีจะแสดงวิสัยทัศน์ในหัวข้อ
ซึ่งสื่อมวลชนคาดว่าจะมีอดีตสส
และสสจากพักการเมืองต่างร่วมสี่สิบคน
บางคนก็บอกเป็นเลขสี่สิบสองอะไรเนี่ยนะฮะ
โดยเฉพาะที่สังกัดหรือเคยอยู่พักพลังประชาบรัฐ
ร่วมงานแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ก็แน่นอนนะฮะว่าวันนี้ถือว่าเป็นมหากรรม
หรือว่าอีเวนต์ใหญ่นะครับ
คนจับตามองในช่วงเย็นนะครับ
เขาบอกว่าที่ศูนย์ประชุมศิริกิจจะมีคนเป็นหมื่น

นายก รัฐมนตรีขอลากิจ นะครับ ได้ลากิจค่ะเออ
เรื่อง นายกรัฐมนตรีขอลากิจด้วยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
แจ้งว่านายกรัฐมนตรีมีความประสงค์จะลากิจ
ในวันจันทร์ที่เก้ามกราคมปีหกห้าตั้งแต่เวลากี่โมงฮะ
ปีหกหกค่ะคุณ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป ปีหกหก
ก็คือปฏิบัติภารกิจตอนเช้าตอนบ่ายลา ใช่

เพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการค่ะ
จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบแน่นอนตอนบ่ายนี้ต้องมีการเตรียมตัว
ใช่ เพราะตอนเย็นจะขึ้นเวทีใหญ่กันอยู่แล้วนะครับ